มาดูเรื่องนี้อาจจะเป็นดราม่าคุณผู้ชมข้างหลังเนี่ย
หลวงพ่อเท้าไฟไม่ใช่เต้นเก่งนะ
หลวงพ่อท่านเหยียบ เหยียบในไฟร้อนๆ ใช้เท้าเหยียบไฟร้อนฉ่าเลยนะ
แล้วไปรักษาโรคให้กับญาติโยม
ครับ สุนาตุเม ภันเตสังโฆ โรคานามังสังคัสสะนาโทษมูทรพุทธาเคลื่อนออกทลายะ
พระสงฆ์เนี่ยเหยียบแผ่นเหล็กหรือว่าแหนบรถยนต์
ที่เอาไปเผานะคุณผู้ชมจนมันติดไฟเห็นไหมนั่นน่ะ

แล้วมาเหยียบที่แผ่นหลังของชาวบ้านครับ
เหยียบไปบริกรรมคาถาไปด้วย
อ้างว่าเป็นการรักษาโรคนะ
เป็นการล้างอาถรรพ์ป่วยอำมพลึกอมภาษณ์พิการเดินไม่ได้

บอกแบบนั้น นึกถึงนึกถึงช่วงแบบกินเจที่ต้องมีแบบลุย ไฟ อ่า ใช่

ขอไปคุยกับพระในคลิปก็คือพระสุรัตน์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
เป็นพระวัดป่าเทพิทักษ์แดนนาบุญอำเภอละหารทรายที่บุรีรัมย์ครับ
ท่านบอกว่าการเหยียบไฟเป็นวิธีการรักษาโรคที่มีมาแต่โบราณ
รักษาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดข้อปวดกระดูก

บริเวณหลังเอวสะโพกหรือตามลำกล้ามเนื้ออมพลึกอมภาษณ์
ก็รักษาได้โอ้โหนี่ครอบจักรวาล
วิธีการรักษาเนี่ยก็จะให้ผู้ป่วยนอนคว่ำหน้าตามในคลิปเลยคุณผู้ชม

หลังจากนั้นอัตมาจะจุ่มเท้าลงไปเนี่ยในน้ำมันงานะ
ซึ่งจะผสมกับสมุนไพรทำมาจากไพลหรือว่าว่าน
แล้วก็เหยียบไปที่ไถหรือว่าแหนบรถยนต์
ทำมาจากแผ่นเหล็กแล้วเผาจนติดไฟ
แล้วก็ค่อยเหยียบจุดไหนญาติโยมปวด
หลวงพ่อท่านก็จะเหยียบไปเลยเหยียบไป

เหตุผลที่ต้องใช้ไอ้แหนบรถยนต์เนี่ย
เพราะเป็นความเชื่อว่าอ๋อมันเป็นไถใช่ไหม

นี่ท่านชี้จุดให้ดูคุณผู้ชมนี่ตามตำราโบราณ

เมื่อถามว่าหลวงพ่อเหยียบรักษาศรีกาเนี่ย

พระสุรัตน์บอกว่าอาตมาคิดว่าการเหยียบรักษาสีกา

เพราะไม่ได้อยู่กับศรีกาสองต่อสองในที่รับตาคน
ที่ทำการรักษาให้เพราะญาติโยมเดือดร้อนมานี่

เหยียบรักษาก็จะเอาผ้าขาวคลุมไว้
จะได้ไม่แตะเนื้อต้องตัวโดยตรงไง
เป็นการรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้เท่านั้น
ต้องไปถามความเห็นจากพระผู้ใหญ่คุณผู้ชม
พระพยอมกรยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีครับ

ท่านก็กล่าวว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าโรคบางอย่าง
รักษาก็หายไม่รักษาก็หาย
โรคบางอย่างรักษา ก็ตายไม่ รักษาก็ตาย แก้ ตรากระ โรค ความดัน รักษาก
แล้วไอ้การรักษาวิธีแบบนี้
พระพยอมท่านมองอย่างไรลองฟังด้วยกันครับ
โรงพยาบาล ถ้าหายนะ โรงพยาบาลก็ยุบได้
ไม่ต้องมีหมอมีอะไรกันตอนนี้
เห็นไปหาโรงบาลกันจนล้น

ถ้าอวดอ้างคุณวิเศษ และเกิดไม่มีจริง
มันก็ค่อนข้างจะหมิ่นเหม่ อวดอุตริมนุสธรรม ตรัสว่าโรคบาง อย่าไป ลุ่มหลงงมงายกับเรื่องแบบนี้ให้มากนัก นี่พระพ ยอมท่านฝากเตือน พุทธศาสนิกชนทุกคนเลยครับ ท่านเตือนว่าแบบนี้เรียกว่าหลง ทางต้องช่วยกันดูแล อย่า ให้เกินพอดีครับไม่รักษา ก็หาย โรคบางอย่างรักษา รักษา ส่วนที่จะ ค้นดูสมุฏฐานของโรค แล้ว รักษาไปตามอาการ นั้น นี่ ก็เป็นทาง วิทยาศาสตร์ อืม